อย่างนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของนักร้องไปร้องเพลงกันไหม

คุณคิดถึงการร้องเพลงนั้นไปคาราโอเกะ

คือเราอาจจะนึกถึงบรรยากาศการไปร้องคาราโอเกะช่วงนี้ห่างหายไปนานมากนะ
แต่ถ้าเราจะร้องทั้งทีเราก็อยากจะร้องให้เพราะเหมือนต้นฉบับใช่ไหมคะคุณคะ
มาดูกันดีกว่าว่าสาวคนนี้เธอจะร้องได้เป๊ะเหมือนต้นฉบับขนาดไหน เมื่ออายสิไปแล้ว มี

ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง อะเนี่ยท่อนนี้เนี่ยมาละเอเอว เอ เอว เป๊ะ บอกเลย เออ เอ เอเอ เอว ค่ะ มันเจเอเอเอเอ ว่าอีอีอีอีอีเห็นไหม ทุกพยางค์ทุกเมโลดี้คือเป๊ะตามเนื้อเลย
มันก็ไม่ต้องตามขนาดนั้น
ค่อยทำถูกและแอะแอะแอะแอะแอะ
เขาเขียนมายังไงไงคุณผู้ชม
คุณชนะเขาไกด์ให้แล้วเราก็ต้องร้องตามนั้น

ถ้าคุณไม่เอื้อนคุณจะร้องนำเพลงทำนองไป
มันจะแบบเลยไปก่อนมันจะแบบก็จะขึ้นเร็วจังหวะ
ดิฉันอยากโหลดนะมันชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรอะ
เออเอาไปโหลดมาร้องดูนะคะคุณผู้ชม
ทำเพลงเขาพังหมด
เพลงเขาไม่พังเราร้องอะพัง
เสียงเสียงเราเนี่ยแต่ว่าเสียงเขาดีนะเธอคนนี้
เดี๋ยวรอฟังซิงเกิ้ลต่อไปจากเธอได้เลย ซิงเกิลต่อไปนะคะ